เลยว่าเห็งปังแน่นอนนะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าสถานการณ์ต่างเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ

เช็คดวงช่วงปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ

โดยหมอไก่พพาธินีค่ะเผยสามราศีในช่วงนี้
ดวงดีแพ็คคู่ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน
หลังจากที่ต้องผจญวิกฤตโควิด สิบเก้า มาหลายต่อหลายเดือนเหลือเกิน
ราศีไหนใครจะปังมาฟังอาจารย์ไก่กันค่ะ

และราศีแรกนะคะที่ดวงดีมากเลยก็คือชาวราศีกันนะ
ชาวราศีกันเรียกว่าดวงอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น
แถมมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อีกด้วย
อาจจะต้องระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบการลำบากใจ
ในการทำงานร่วมกับคนหมู่มากจะทำให้คนอื่นเขาเกิดความอิจฉา

อีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีขึ้นนั่นก็คือชาวราศีพฤษภ
สำหรับชาวราศีพฤกษกช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าชีช้ำกะหล่ำปีเลยดีกว่า
เจอปัญหาทั้งงานทั้งเงินแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้น
เรียกว่าแบบว่าหมดเคาะหมดโศกเลยก็ว่าได้
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะงานก็ดีขึ้นนะเงินก็ดีขึ้น
มีโอกาสที่จะได้ลงทุนในสิ่งใหม่
บางทีขับรถอาจจะคิดในเรื่องของงานมากเกินไป

ส่วนตอนนี้ค่ะวัดวาอารามนะคะแล้วก็สารเจ้าหลายที่เนี่ย
เริ่มกลับมาเปิดให้ประชาชนได้ไปไหว้ขอพร
บันเทิงไทยรัฐค่ะเลยขอเคล็ดลับเสริมดวงช่วงนี้
มีทั้งเสริมดวงเรื่องงานเรื่องเงิน

ค่ะ จะรั
ก็แนะนำเลยพุ่งไปที่ ที่เวลาเขาเติมน้ำมันตะเกียง

ใครเนี่ยอยากจะเหมือนกับว่ามีเงินมากขึ้น
ฐานะการเงินดีนะคะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

ใครที่คิดว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิต
โอ้โหเจอมรสุมเจออะไรมามากมาย
แนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายผ้าไตจีวร
ไตจีวรถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสูงสุดแล้ว
เอาล่ะชาวราศีกันพฤกษบนะคะ

เฉพาะคนข้างดิฉันเนี่ยเฮก่อนใครนะคะ